นี้เราขอตรวจดวงชะตากันหน่อยได้ไหม
แล้วคนที่จะมาตรวจดวงชะตาให้เราก็ไม่ใช่ใครที่ไหน

วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเช็คดวงว่า
ราศีไหนที่มีเกณฑ์ดวงการเงินเจอจรัส
หรือมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาบ
โดยเฉพาะวันใกล้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
ถ้าพร้อมแล้วพบกับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงสามราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภ
จะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีในเรื่องของโชคลาภ
และการเงินมากๆเนี่ยก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าเรื่องการเงินเนี่ยต้องขอยกให้คุณเลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูค่ะหวังในเรื่องของเงินทองอันเนี้ยมีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัว
หรือว่าคุณอาจจะทำงานประจำไปด้วยและควบกับธุรกิจส่วนตัวไปด้วย
อันนี้ถือว่าดวงดีมากเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้กำไรจากการทำธุรกิจมากนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อมาขายไปอันนี้ยิ่งได้กำไรแบบเห็นเนื้อเห็นหนังเลยค่ะ
และถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะจะไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมีโอกาสที่จะสมใจปรารถนาอย่างมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าชาวราศีธนูนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงนะคะก็คือคุณต้องเหนื่อยต้องออกจากบ้านต้องออกไปแสดงความสามารถต้องพูดก่อนนะคะ
ถึงจะได้มาซึ่งลาภผลรายได้ไม่ใช่ว่าเป็นลาภที่ได้มาแบบฟุกๆหรือว่าลาภที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่หวังในเรื่องของพวกลาภที่มาจากการเสี่ยงดวงอันเนี้ยอาจจะต้องรอต่อไปก่อนนะคะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยผ่านมรสุมมาหลายลูกแล้วนะคะแต่ตอนนี้มรสุมและคลื่นลมในชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆที่จะสงบลงไปแล้วนะคะ
ชีวิตของคุณเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงินอันเนี้ยดีทั้งสองเรื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีมังกรนะคะจะสามารถหาเงิน make money เข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะหวังในเรื่องของพวกลาภผลที่ได้จากการเสี่ยงดวงนะคะหรือว่าลาภที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจอันเนี้ยมีโอกาสที่จะได้สูงมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนที่ชอบทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ
ช่วยเหลือสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์ป่วยนะคะสัตว์พิการสัตว์จรจัดอันเนี้ยเขาเรียกว่าอานิสงส์ผลบุญเนี่ยจะยิ่งหนุนนำนะคะในเรื่องของการเงินให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสได้โชคได้ลาภเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะคะนั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาโดยรวมของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะชาวราศี

โชคดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภวันนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะหมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณทำบุญด้วยกันสามอย่างนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของโชคลาภการเงินค่ะ
ต่อมานะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คุณมีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ ที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิตนะคะ อันนี้ก็อันนี้ส่งแรงมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหมอไก่ก่อนนะครับ ขอบคุณหมอไก่จริงๆนะคะเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่เริ่มจะมีกำลังใจ
แต่บางคนที่ไม่ได้อยู่ในราศีต่างเหล่านี้ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทุกคนมีโอกาสรวยด้วยสองมือ